คุณผู้ชมครับเกิดเหตุสลดนะฮะ
เพราะว่าพระรูปหนึ่งท่านเดินบินทบาทเสร็จ
และกำลังจะเดินทางกลับวัด
นี่คือจุดเกิดเหตุเส้นทางที่ท่านต้องเดินกลับวัด
ปรากฏว่ามีช้างป่ามันเข้ามาในพื้นที่ชุมชน
แล้วก็มันไล่ทำร้ายพระรูปนี้
เขาบอกว่าช้างเหยียบกระทืบพระ
จนพระมรณภาพต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาหกโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบทองได้รับแจ้ง
บอกว่ามีพระถูกช้างป่าทำร้ายจนมรณภาพ
ที่เกิดเหตุห่างจากวัดบุญญาวาสหมู่แปด
ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชมบุรีนะครับ
ก็ที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นสวนปาม
พบร่างของพระที่มรณภาพก็คือพระสุเทพเร่งอนันต์อายุห้าสิบสองปี
ท่านเป็นพระลูกวัดบุญญาวาส
สภาพร่างที่พบนะฮะน่าสยดสยองนะครับ
ชิ้นส่วนร่างกายถูกช้างดึงจนฉีกขาดกระจายไปทั่วเลยนะฮะ
ใกล้กันยังพบบาดตกอยู่จีวอนฉีกขาด
บาทเนี่ยน่าจะถูกเหยียบจนบาทมันบุบมันเบี้ยวเลยนะฮะ
ทำให้สร้างความสลดใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ขณะที่พระท่านถูกทำร้ายด้วยนะฮะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็พบมีรอยเท้าช้างจำนวนมาก
จากการสอบถามนายเพลินบุตรดีขันเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีพระจำนวนสามรูป
ท่านได้เดินออกบินทบาทเป็นประจำทุกเช้า
และเป็นจังหวะที่ฝูงช้างป่าประมาณสามสิบตัวออกมาหากินพอดี
ซึ่งช้างป่าโขลงนี้อาศัยอยู่ในป่าใกล้กับวัดนี่แหละฮะ
ส่วนพระท่านที่มรณภาพท่านเดินอยู่รูปสุดท้ายของแถว
ทำให้หนีไม่ทันจนถูกช้างป่าทำร้ายจนมรณภาพนะครับ
การใช้ชีวิตประจำวันเราก็ต้องยังไงบ้าง ต้องระวังครับ
วังอย่างเดียวครับ แล้วก็กรีดยาง
กรีดกลางคืนไม่ได้ต้องมากรีดกรีดต้องกลางวัน อันตราย อืม ครับ
นี้ยังอันตราย กลางวัน เช้า อันตราย ครับนี่ขนาดกลางวันเนาะ ครับ ครับผม
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนะฮะก็เป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นชาวกัมพูชานะครับบอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ได้ยินเสียงช้างมันร้องเสียงดังผิดปกติ ตัวเธอเองและชาวบ้านอีก สองสาม คนเนี่ย
รีบวิ่งมาดูจุดที่ได้ยินเสียงพบว่าช้างกำลังทำร้ายพระท่านอยู่
ก็ช่วยกันแล้วฮะตะโกนเพื่อจะไล่ช้างจนช้างยอมเดินหนีเข้าไปในป่าอ้อยที่อยู่แถวนั้น
พอมาดูพบว่าพระท่านถูกช้างเหยียบมรณภาพร่างถูกฉีกกระจัดกระจายนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็จะปรึกษาแล้วก็ประชุมกันอีกครั้งนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาช้างป่า
ที่เข้ามาในพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านเข้ามาในพื้นที่ชุมชนสร้างความเดือดร้อน
ก็เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ลดอันตรายที่ช้างจะเข้ามาทำร้ายชาวบ้านอีกนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหานี้ด้วยความจริงใจนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีช้างป่าเนี่ยเข้ามาทำร้ายชาวบ้านเหมือนกันแต่คราวนี้ทำร้ายพระจนมรณภาพเลยนะครับ